มากันที่วงการบันเทิงต่างประเทศกันบ้างค่ะคุณผู้ชม
สำหรับพระเอกซุปตารุ่นใหญ่อย่างนิโคลัสเคสนะคะ
ก็ได้หย่าร้างกับภรรยารุ่นลูก
ฉากชีวิตคู่ สิบสอง ปีอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ
พระเอกฮอลลีวูดรุ่นใหญ่ค่ะนิโคลัสเคชวัย ห้าสิบสอง ปี
จำต้องยุติความสัมพันธ์รักกับภรรยาสาวรุ่นลูก

หลังใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนานถึงสิบสองปี
ทั้งนี้ผู้จัดการของพระเอกซุปตา
ได้ออกมายืนยันผ่านสื่อบันเทิงแดนมากัน
โดยเผยว่าทั้งคู่ได้แยกกันอยู่มาตั้งแต่ต้นปีแล้ว
และสาเหตุของการหย่าครั้งนี้ก็มาจากฝ่ายหญิงเอง
สวมเขาให้กับฝ่ายชายค่ะ
โดยนอกใจและแอบไปมีกิ๊กนะคะ
ทั้งที่มีลูกชายวัยสิบขวบกับพระเอกซุปตาอยู่แล้วหนึ่งคน
ทั้งนี้เคสพบกับคิมในปี สองพัน
ซึ่งขณะนั้นเธอมีอายุเพียงแค่สิบเก้าปี
และทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง

จะยกระดับมาเป็นสามีภรรยากันในปีเดียวกันนั่นเองค่ะ